สโมสรเอซีมิลานนะครับที่เราเห็นแข่งขันในรายการยูโรปาลีกในรอบเพลย์ออฟ
ชุดที่ใส่นะครับถูกออกแบบโดยนักออกแบบเสื้อผ้ากีฬาชาวไทยนะครับ
ไปตามเรื่องนี้ได้จากคุณวรรณฑรสมกิจรุ่งโรธครับ
มุมเล็กน่ารักในบ้านที่คุณสุรเชษฐ์ใบเจริญโรธหรือคุณเอนักออกแบบชุดกีฬาชาวไทย
ผลงานของแฟนบอลที่ส่งเข้าประกวดทั่วโลก
ที่ใช้กราฟิกเหมือนหัวลูกศรกำลังพุ่งตรงไปข้างหน้า
ตกใจและไม่คิดว่าเป็นเรื่องจริง
แต่ว่าพอดูจริงมันมีเอกสารแนบมาว่าต้องให้เซ็นส่งมอบลิขสิทธิ์ให้
ก็ถึงรู้ว่าของจริงแล้วก็แบบโอ้ตกใจฮะตกใจมากเลยแล้วก็ดีใจ
แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นักออกแบบชุดกีฬาชาวไทยก็ฝึกฝนตัวเองมาตั้งแต่เด็ก

ก็เรียกว่าตั้งแต่ม.ปลาย เข้ามหาลัยทำทีสิสก็ทำเสื้อบอล

ใช่แล้วก็ทำงานในบริษัทเกี่ยวกับเสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬามาตลอด
คิดว่าคือก็ก็ดีใจที่ได้โอกาสตรงนี้ฮะแต่ว่า เอ่อ ถ้าถ้าในใจลึกๆก็คิดว่ามันก็เป็นเพราะเราเอ่อ
มุ่งมั่นกับสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ ลงมือทำมาตลอดลองผิดลองถูกเรียนรู้
แล้วก็ ไม่เลือกงาน

ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ
ตั้งใจและมุ่งมั่นทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
จนวันนี้ผลงานที่สร้างสรรค์โดยหนึ่งสมองและสองมือของคนไทย
ได้โลดแล่นอยู่ในสนามฟุตบอลระดับนานาชาติ
อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยที่ต้องร่วมกันแสดงความยินดีและปรบมือให้ดังๆ
พิชชี่วรันธรสมกิจรุ่งโรจน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน